สภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ในส่วนของกระทรวงกลาโหมนะครับพอเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ
ในการจัดซื้อ ชุดเครื่องสนามของกองทัพบก

ราคากลางที่วางเอาไว้เนี่ยนะครับ
สูงเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท
ตามสามัญสำนึกนะครับของทุกคนก็คือว่า
เอ้าไอ้เจ้าชุดเครื่องสนามเนี่ยครับท่านประธาน
ที่จะมีการจัดซื้อนะครับ
แบบรวมแพ็คนะครับสิบสองรายการเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
วันนี้ผมจะชวนท่านประธานแล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับ

ขอเชิญขอสไลด์ด้วยครับ
แล้วมาดูรายการแรกครับสิบสองรายการนะครับ

เสื้อกันฝน สไลด์ถัดไปครับ

ผมไป search จากในร้านค้าออนไลน์ครับ

เสื้อกันฝนลายพรางหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท

กระเป๋าอเนกประสงค์สามร้อยห้าสิบ
ผมไม่ได้ซื้อตัวที่ถูกที่สุดนะฮะ

กระเป๋าใส่ซองกระสุนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท

ผมก็ซื้อตามรายการนะสิบสองรายการเนี่ยนะครับ
ถุงผ้าสนามครับ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ

เป็นอย่างดีนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท

สามารถส่อง คิว อาร์โค้ดไปดูกันสดๆ
สั่งซื้อกันได้เดี๋ยวนี้เลยนะฮะ

โอ้โหไม่รู้ว่า อาจจะขุดไปได้ถึงแกนโลกนะฮะ
สายโยงเข็มขัดสนาม ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ
หม้อสนามครับที่เอาไว้หุงข้าวนะครับ

แล้วก็เป้หลังครบชุด ครบชุดเลยนะฮะ เก้าร้อยหกสิบเก

ทั้งหมดนี้ฮะสิบสองรายการนะครับ

รายการนะครับมีกระเป๋าใส่ซองกระสุนครับ
นะฮะที่มีอยู่ที่ในรายการคือซื้อสองชุด
ผมมนุษย์ปุตุชนคนหนึ่งฮะ
ซื้ออย่างละหนึ่งฮะเอามารวมแพ็คฮะ
ท่านประธาน หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
แต่ราคากลางที่กองทัพบกตั้งเอาไว้นะฮะ
อยู่ที่ชุดละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด บาท
แต่ท่านประธานสบายใจได้อย่างหนึ่ง

แต่ไม่ใส่กางเกงในสภาพการฝึก

ก็ไม่ต้องใส่ปีที่แล้วผมถามว่าตก
เอาไว้ใส่หรือเอาไว้กินก็ยังไม่ได้รับคำตอบ
เอาว่าแต่ชุดราคากลางเนี่ยนะฮะ

ซื้อได้ในราคา หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท

ตั้งราคาไว้ราคากลางไว้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ

ก็กองทัพบกก็เลย

ถัดไป ผมย้ำนะฮะ

ถ้าชุดละ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า
ซื้อ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ชุดนะฮะ

ใช้เงินแค่ สิบหกจุดห้า ล้านบาท

ตั้งงบไปถึงสามสิบหกล้านบาท
ผมต้องชวนกองทัพบก
เข้าโครงการช็อปดีมีคืนของรัฐบาล

อาจจะเป็นถึงช็อปมั่วมีคุก

ช็อปดีมีคืนคืนให้ใคร

ด้วยการปรับลดงบประมาณลงมา
เยี่ยงปุถุชนคนหนึ่งที่สามารถซื้อได้

ก็ให้เหลือเพียงแค่ สิบหกจุดห้า ล้าน

และขอปรับลดงบประมาณลง

ผมขอใช้เวลาสั้นนะครับ นะกราบเรียนไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็ในฐานะที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วย
ท่านประธานครับตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัสขนาดไหน
ผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแม้ว่าจะ work from home อยู่
ผมก็คิดว่าท่านคงรับรู้แหละนะครับ
มีเด็กกี่คนต้องกำพร้าที่สูญเสียพ่อแม่จากโควิด
มีกี่คนครับที่เขาต้องสูญเสียโอกาสที่จะไม่ได้เจอพ่อแม่เขาอีก
เพราะพ่อแม่เขาได้จากไปด้วยโควิด
ประชาชนที่ต้องหาเตียงรอยา
บางคนนะครับที่ยังอยู่นะฮะในนี้เนี่ยนะฮะ
ข้างนอกสภาเนี่ยไม่ได้สบายใจนะคือรอติดครับ
พอรอติดแล้วก็รอเตียงฮะ พอรอเตียงก็รอยาฮะพอ
รอยาก็รอตายฮะ พอรอตายแล้วยังต้องรอเตาอีก
ผมว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการที่สุดในวันนี้คือ
สามัญสำนึกในการใช้จ่ายงบประมาณ
จากกองทัพจากกระทรวงกลาโหม
ซึ่งวันนี้ ประชาชนไม่ได้เห็นตรงนั้นเลย
อย่าเอางบประมาณของประชาชนไปผลาญด้วยกัน
เอาน้ำยามาพ่นตามโขดหินเพื่อสร้างภาพเลยครับ

ปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นนะครับ
ไอ้ชุดเครื่องสนามแบบนี้เนี่ย
ผมตั้งคำถามทันทีว่านี่มันชุดเครื่องสนาม
หรือว่าชุดเครื่องสวาปามกันแน่
และมันไม่ควรจะเรียกว่าชุดเครื่องสนามด้วยครับท่านประธาน
มันควรจะถูกเรียกว่าชุดจานชามช้อนซ่อมตะเกียบ
เพราะดูเหมือนว่าจะไม่ได้เอาไว้ฝึก
แต่ดูครับคล้ายครับคลาว่าจะเอาไว้กิน
ดังนั้นขอปรับลดงบประมาณในส่วนนี้ สิบเก้าจุดหก ล้านบาทครับท่านประธานครับ